สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับในวันนี้ไปติดตามความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
อีกไม่กี่นาทีจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะลงสนามในเกมนัดที่สองเจอกับบาเรน
ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงรวมไปถึงระบบการเล่นในวันนี้กันหน่อยครับ
ก็มีการเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับถึงสี่ตำแหน่งสี่ผู้เล่นนะครับแล้วก็ระบบการเล่นก็เปลี่ยนไป
วันนี้จะเล่นในระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูนะครับมีการเปลี่ยนครับ
เอาทางด้านศิวลักษ์เทศสูงเนินนะครับมือหนึ่งจากบุรีรำยูไนเต็ดนั้นลงทำหน้าที่แทนชัดชัยบุตรพรมครับ
ส่วนทางด้านเซ็นเตอร์ฮาฟสามคนนะครับก็มีอดิศรพรมรัก สุพันธ์ทองสงและพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ
เฉลิมพงศ์เกิดแก้วก็เป็นผู้เล่นกองหลังที่หลุดออกไปที่เป็นตัวจริงในเกมแรกเกมนี้ก็เป็นตัวสำรองนะครับ
ระบบแบบนี้สามห้าสองแน่นอนบุกก็บุกเต็มตัวแต่ว่ารับก็ต้องรับให้แน่นเหมือนกัน
เพราะว่าก็จะถอยลงมาเป็นกองหลังห้าคนนั่นเองนะครับ
ธนบุญเกษารัฐครับได้รับโอกาสลงสนามนัดแรกเป็นตัวจริง
ประสานงานกับทางด้านธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
แล้วก็วันนี้ครับคู่หน้าครับธิรสินแดงดาจับคู่กับอริสักไกรสอน
เห็นหน้าค่าตาแบบนี้กับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงรวมไปถึงระบบการเล่นแน่นอน
เรียกได้ว่าเป็นการจัดผู้เล่นแบบกล้าได้กล้าเสียก็คือรับก็รับให้แน่นแต่ถ้าบุกก็บุกเต็มที่นะครับ
เป็นแกนหลักครับก็บาเรนนั้นจะมาใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ
นำทีมมาโดยซาเอ็ดดิยาซาเอ็ดนะครับและอับดุลวาฮัตอัลซาฟีสองมิดฟิลด์คนสำคัญที่รับใช้ชาติ
รวมกันแล้วเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบนัดนะครับรวมทั้งโมฮาเมดอัลโรมาฮีผู้ทำประตูจากเกมนัดแรก
และจามาราชิตคู่หูจากเกมนัดแรกนั่นเองนะครับ